บางทีก็เก็บกวาดเข้าของที่บ้านใช่ไหม

โอ้โหสุดท้ายไม้กวาดเหวี่ยงจ้า
โอ้ดูสิครับเปิดมาอ้าว เอาไม่เป็นไร นึกว่าหมดแล้ว

ตอนนี้เริ่มจะเอกใจแล้วเล่นแล้ว

อื้อฮื อ ลูกผมแทบ จะกระโดดปลิวจากระเบียงบ้าน
เออดูสิคือต้องบอกว่าเป็นความน่ารักของแม่ลูก

ลูกก็นั่งนิ่งไม่ใช่ว่าเพิกเฉยนะ
คุณแม่หยอกนิดหยอกหน่อยแค่นั้นแหละ
ดีนะยังเปิดออกมาเป็นแบบว่า

มันไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากลัวอยู่ในนั้น

แค่นี้ก็คุณแม่ก็บอกไม่ถามสุขภาพแม่สักคำเลย

ก็นั่นน่ะสิน่าจะปวดหลังหน้าดูเลยนะ